แก๊งวัยรุ่นเหิมเกลิมมากเลยขี่รถไล่วัยรุ่นคนหนึ่งเหมือนกัน
พอทานเสร็จปุ๊บถีบล้มรุมกระทืบเขาปางตายไปดูเหตุการณ์เมื่อคืนนี้แล้วดูสภาพเขา
ดูสิ นี่ฮะโอ้โหนอนแบบสลบไปแล้วอะครับนะ
รอยเท้าเต็มหน้าเลยคุณผู้ชมนะฮะทีนี้กลางดึกที่ผ่านมาตำรวจสภแม่โจ้
รับแจ้งว่ามีคนถูกทำร้ายร่างกายครับที่บริเวณทางเข้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งตำบลหนองจ้อม
อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะผู้ชายคนนี้คือนายสิริมงคลอายุยี่สิบสี่ปี
เป็นชาวลำพูนสลบไปแล้วดูหน้าดิและดูที่แก้มเขานี่คือรอยรองเท้าเหยียบหน้านะ
เป็นรอยแบบเนี้ยพื้นรองเท้านะ ตาปิดเลยไอ้ที่เป็นตารางตาราง
ใช่ใช่นะครับส่วนรถของเขาเนี่ยล้มคว่ำอยู่นะ
ครับแล้วกู้ภัยก็ต้องมาช่วยประถมพยาบาลและนำตัวไปส่งโรงพยาบาลเพราะสลบไปแล้ว
เรื่องต้นคนเจ็บเขาบอกว่าเขาขี่รถมา
แล้วมีกลุ่มวัยรุ่นขี่ไล่ตามมาหลายคัน
พอทันใช้เท้าถีบจนล้มแล้วกลุ่มวัยรุ่นกรู
เข้ามารุมสกรรมจนสลบแล้วก็หลบหนีไป
หากผู้เสียหายอาการดีขึ้น
เดี๋ยวคงจะมาสอบปากคำว่าต้นสายไปเหตุเป็นอย่างไร
เพื่อติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินการตามกฎหมายครับ
เรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดเรามีความรู้ความสามารถ

ไม่ใช่มาใช้ในทางที่ผิดเอาไปทำปืนไปดัดแปลงปืน
แล้วก็มาขายออนไลน์อ้างว่าเป็นรายได้เสริม
ไม่ได้ค่ะโดนจับนะคะเดี๋ยวพาไปดูหน่อยค่ะ
ตำรวจที่สพช้างเผือกไปจับกลุ่ม
นี่เป็นวัยกำลังเป็นนักศึกษาอยู่เลยค่ะ
ซึ่งผู้ชายคนนี้ที่โดนจับกลุ่มเนี่ยนะคะ
คือนายวัชพลธรรมวัยอายุยี่สิบแปดปีค่ะ

เรียนอยู่ปีสองที่มหาวิทยาลัยที่เชียงใหม่นั่นแหละ
เป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังของเชียงใหม่นะ
แล้วตอนไปคุมตัวเนี่ยเจอเป็นของกลาง
เป็นปืนไม่มีทะเบียนเก้ามมหนึ่งกระบอก

มันเป็นชนิดแบบแปลงลำกล้องพร้อมใช้ค่ะ

อุปกรณ์การดัดแปลงอาวุธปืนสมุดบัญชี
ทีนี้เพราะอะไรถึงจับกลุ่มแบบนี้

กลุ่มไลน์เฉพาะเป็นเพจเฉพาะเลย

ก็หาหลักฐานจนสามารถขอหมายสารเข้าค้นคอนโดหรูแห่งนี้แล้วเจอผู้ต้องหาที่บอกยังเป็นนักศึกษาเจอของกลางอีกเพียบเลยนะคะ ทีนี้จากการสอบสวนผู้ต้องหาคุณผู้ชมเขาก็สารภาพแล้วนะครับเดิมเนี่ย

สนใจมากเสร็จปุ๊บศึกษาดีกว่า

แล้วศึกษายังไงอ๋อเปิดยูทูปดู

จากนั้นประกาศเลยพอทำเป็นใช่ไหมประกาศขายผ่านทางออนไลน์

ปืนแบล็คกันมาดัดแปลงลำกล้องเกลียว
และอื่นให้มันใช้แบบเหมือนปืนจริงนะฮะ
แล้วก็ขายกระบอกละ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท

แล้วขายให้ใครบ้างก็ลองดูแล้วกัน

เออ เอาตังค์พวกนี้เหรอมาส่งตัวเองเรียนมาใช้จ่าย
แต่แหมคือมันเป็นความรู้ในทางที่ผิดไง
เรื่องนี้ค่ะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้านะคะ

บอกว่าตอนนี้ได้รายชื่อลูกค้ามาหมดแล้ว
ขายไปร้อยกระบอกใช่ไหมลูกค้าร้อยราย
เดี๋ยวจะตามมาดำเนินคดีด้วยระวังเลยนะ
ใครที่ซื้อปืนไปเนี่ยจากกลุ่มช่างทำปืนเนี่ยค่ะจะโดนด้วยนะ
ปรากฏว่ามีลูกค้าคนหนึ่งนะที่กรุงเทพ
ซื้อไปแล้วไปก่อเหตุยิงคนตายเมื่อสามสี่เดือนก่อน

นักศึกษาคนผลิตปืนคนนี้โดนแจ้งข้อหาแน่นอนค่ะ
มีอาวุธปืนแล้วก็เครื่องกระสุนปืนโดย ไม่ได้รับอนุญาตไม่ได้
รับอนุญาต ครับอืมก็โดนข้อหาไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
แล้วก็เรื่องของสิ่งต่างเนี่ยนะฮะก็ต้องขยายผลต่อแล้วว่า

แล้วคนที่ซื้อไปไปก่อเหตุอาจกรรมอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า